เมื่อวานนี้เราเพิ่งนำเสนอไปกรณีที่รถทัวร์ปล่อยสองแม่ลูก
ลูกวัยแปดขวบเนี่ยให้ลงกลางทางตอนตีสองห่างจากจุดที่จะลงจริงๆเนี่ยประมาณสามสิบกิโลเมตรอ่า

ทางหน่วยงานก็คือทางขนส่งจังหวัดบุรีรำเนี่ยทราบเรื่องแล้ว
เตรียมที่จะเอาผิดเดี๋ยวขอเท้าความนิดนึงก่อน
เล่าเรื่องที่มาที่ไปเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าคุณแม่คือนางชนรชาธานาอายุ สามสิบห้า ปีเนี่ย
เขาโพสต์เรื่องราวนี้บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
คุณแม่กับลูกแปดขวบกลับมาจากเยี่ยมญาติที่ภูเก็ตแล้วก็มาที่กรุงเทพ
ทีนี้ซื้อตั๋วตั้งใจว่าจะไปหาสามีที่อำเภอนางรองที่บุรีรำ
แล้วก็มีการบอกกับสามีแล้วนะว่าเดี๋ยวให้มารับ
ตอนที่ซื้อตั๋วผ่านทาง คอลเซ็นเตอร์ เนี่ย เขาบอกว่าจะไป เอ่อ ลงที่นางรอง
แต่ทีนี้ค่ะพนักงานบอกว่ามันมีแต่ขนส่งผู้โดยสารที่อำเภอประโคนชัย
แต่ว่าลงที่หน้าโรงพยาบาลนางรองได้นะ
ทีนี้ตอนเธอขึ้นรถเธอก็ย้ำกับทางคนรถย้ำกับพนักงานแล้ว
เดี๋ยวจะลงที่หน้าโรงพยาบาลนางรอง
พนักงานก็โอเครับทราบ
แล้วบอกด้วยว่าเดี๋ยวตีสองคงถึง
เธอก็ไลน์บอกสามีตั้งนาฬิกาปลุกไว้เรียบร้อยแล้ว
พอนาฬิกาปลุกตื่นขึ้นมาเธอเห็นว่ามันยังไม่ถึงไงคะ
ก็หลับต่อแล้วพอตื่นขึ้นอีกทีนึงเนี่ย
ปรากฏว่ามันเลยอำเภอนางรองไปประมาณห้ากิโลสิบกิโล
เธอก็รีบเดินไปบอกพนักงานเลย
ตอนนั้นเนี่ยพนักงานก็บอกว่าเดี๋ยวจะจอดให้ลง
แต่เธอก็บอกว่าเขาไม่ชินเส้นทางตัวเธอไม่ชินเส้นทาง
เอาอย่างนี้ละกันลงตรงไหนก็ได้ขอให้ปลอดภัยหน่อย
พนักงานก็เลยจอดให้ลงเยื้องกับปั๊มน้ำมันนะคะ

ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยมันเลยจากจุดหน้าโรงพยาบาลนางรอง

แล้วเธอบอกด้วยบอกว่าที่แชร์เรื่องนี้

แต่อยากให้ทางบริษัทปรับปรุงการแก้ไขการบริการหน่อย

เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งเล่าข่าวของคุณยายกับหลาน
โดนทิ้งมืดเนี่ยตีสองเหมือนกัน
ทีนี้คุณผู้ชมพอเรื่องนี้มันเป็นข่าวเป็นคราว
ทางด้านนางผุศดีศรีสกุลไทยรักษาราชการแทน
ขนส่งจังหวัดบุรีรำก็บอกว่าตรวจสอบข้อได้จริงแล้ว
เรียกผู้ประกอบการเรียกพนักงานขับรถทัวร์คันนั้นเนี่ย

แล้วทุกคนก็ยอมรับว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง
คือเมื่อยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ที่มันเกิดแบบนี้เพราะการสื่อสารที่ผิดพลาด

ว่าผู้โดยสารจะลงที่หน้าโรงพยาบาลนางรอง
ทีนี้ทางขนส่งจังหวัดบุรีรำก็เลยต้องเปรียบเทียบปรับผู้ประกอบการ

ฐานไม่คุมกำกับดูแลให้พนักงานปฏิบัติตามพรบการขนส่งทางบก
แล้วก็ปรับพนักงานขับรถในอัตราสูงสุดเลยนะคะ

รวมถึงสั่งพักงาน สิบห้า วัน
ฐานไม่หยุดรถรับส่งผู้โดยสารตามจุดที่ผู้โดยสารต้องการ
แล้วก็ตักเตือนให้ปฏิบัติตามพรบการขนส่งทางบกอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ